ไปต่อที่จังหวัดสุโขทัยต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องที่สุโขทัยนะครับจะพูดต่อไปนี้ครับ
เป็นเรื่องราวของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมะม่วงครับ
ช่วงเวลานี้ครับมะม่วงนะครับออกเยอะมากนะครับ
แล้วก็เลยมีการแปรสภาพปรับสภาพนะครับ
โดยการทำข้าวเกรียบมะม่วงครับผม ข้าวเกรียบมะม่วง ฮะข้าวเกรียบมะม่วงเหรอ ปกติ เราจะเห็นเอามาทำเป็นพวกมะม่วงกวนใช่ไหม แยมมะม่วง ใช่ อืม นี่แหละครับ แปลกดีเหมือนกันนะฮะจุดนี้แหละครับคือสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปมะม่วงโชคอนันต์ตำบลศรีนครอำเภอศรีนคร เออครับ คราวนี้เป็นข้าวเกรียบมะม่วงเออแปลกดี ครับ
จังหวัดสุโขทัยกำลังช่วยกันปอกมะม่วงพันธุ์โชคอนันต์ที่เป็นผลผลิตสำคัญในพื้นที่ เพื่อแปรรูปทำเป็นมะม่วงแช่อิ่มและข้าวเกรียบมะม่วง หลัง
จากปีนี้นะครับ มีมะม่วงติดผลมากๆนะครับทำให้ราคาตกต่ำเหลือกิโลกรัมละสองบาท
โดยมะม่วงดิบก็จะนำมาปอกและหั่นเป็นชิ้น

ส่วนมะม่วงสุกก็จะนำมาแปรรูปเป็นข้าวเกลียบมะม่วง

ทำโดยการนำมะม่วงสุกมาปอกเปลือก

เสร็จปั๊บนะครับก็ใส่หม้อตั้งไฟกวนให้สุก

จากนั้นก็นำมาเทใส่แป้งมันที่เตรียมไว้
นวดผสมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน
นำไปนึ่งให้สุกแช่เย็นไว้หนึ่งคืนเท่านั้นแหละครับผม
แล้วก็มาหั่นนะครับเป็นชิ้นบาง
ตากแดดให้แห้งจากนั้นก็จะนำมาทอดเป็นข้าวเกลียบมะม่วงได้แล้ว

ก็นำมาทอดกรอบอร่อยนักอร่อยหนาล่ะครับ

แล้วก็นอกจากนั้นคุณพี่คนนึงเขาก็บอกด้วยนะ
บอกว่าข้าวเกลียบมะม่วงที่ทางกลุ่มผลิต
จะขายทั้งแบบทอดให้กับลูกค้าทั่วไป

คือเอาไปขายให้กับกลุ่มที่เขารับจัดโต๊ะจีนไง
ก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะได้รับเสียงตอบรับจากลูกค้าดีเลยนะคะ
เป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิต
เป็นการเสริมรายได้ให้กับสมาชิกของกลุ่มได้อีกทางหนึ่งด้วย

โห ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ